บุกเข้าไปในธนาคารออมสินจะไปชิงเงิน
ปรากฏว่าเจอกับรอบพอนะครับสู้กัน
แทงคนร้ายเข้าเหมือนกันฮะไปดูเหตุการณ์ครับ
นอก นอกธนาคารแล้ว แล้วก็วิ่งโซซัดโซเซเพราะคนร้ายถูกแทงแล้วพลเมืองดีเห็นเข้าเห็นไหมครับ ไปช่วย
กันจับเอาไว้มีบางคนก็ช่วยเก็บธนบัตรนะฮะนี่พี่ผู้หญิงนี่ช่วยเก็บธนบัตรดีเหลือเกิน
นะฮะเก็บเอาไว้คืนธนาคาร นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นช่วงที่พลเมืองดีเนี่ยช่วยกระจ
ร้ายนะฮะนี่คือธนาคารออมสินสาขาทียูโดมรังสิตถนน

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีตอนที่หนีออกมา
แล้ว ขณะที่รอปภของธนา

อมสีเห็นเลือดสดๆเลยนะครับถูกแทงบาดเจ็บหนึ่งรายครับแต่ท่านก็ยังวิ่งออกมานะสู้กับคนร้ายตรงบริเวณทางเท้านะครับก่อนจะทรุดลงแล้วก็มีเพื่อนรปภเข้ามาดูอาการบาดเจ็บส่วนคนร้ายนั้นเสียชีวิต
วิตนะฮะคุณผู้ชมครับเสียชีวิต หลังเกิดเหตุครับตำรวจสภคลองหลวงเข้าตรวจสอบในธนาคารออมสินเจอรอยเลือดยาวเลยนะตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์ออกไปนู่นน่ะออกไปหน้าถนนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ พบ
ศพคนร้ายคือนายปิยพงศ์อ่ำอ่อนหรือว่าบาร์สอายุยี่สิบแปดปีถูกแทงเข้าที่กลางหน้าอกหนึ่งแผล
ครับพี่เขาถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
หมายเลขสองขอไข่ขอละคังสี่หกสองหนึ่งกรุงเทพมหานครอันนี้ซ่อนอยู่ใต้เบาะนี่นี่นี่นะฮะไม่ติดแต่เอาไปซ่อนไว้ใต้เบาะ
คุณออนกนกเหลืองประพฤติท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยเข้าไปทำร้ายรปภก่อนนะทำร้ายรปภเสร็จปั๊บเข้ามาในธนาคารมาจับแม่บ้านเป็นตัวประกันนี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปเนี่ยเอามีดออกมาแล้วเอามีดแล้วแทงชึกเข้าให้โอ้โห โหดจริงๆนะครับเข้าไปไปจับแม่บ้านเป็นตัวประกันแล้วโยนถุงเหมือนในหนังกะว่าเอ้ยเอาเงินใส่ถุงพนักงานไม่ทำตามครับ พนักงานไม่ทำตามบอก ฮะ
อยากจะได้เข้ามาหยิบเองเออคนร้ายก็พยายามจะเปิดประตูเข้าไปแต่มีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งนะพยายามดันประตูเอาไว้แต่สู้แรงไม่ไหวก็ถูกมีดคนร้ายบาดเจ็บที่แขนเหมือนกันจากนั้นคนร้ายเนี่ยฮะเนี่ยยันยันประตูกันอยู่ดึงดึงกันอยู่นะครับจากนั้นคนร้ายก็วิ่งเข้าไปหยิบเงินใส่ถุงได้ประมาณสักแสนสี่นะฮะแล้วก็วิ่งออกไปจนถูกรปภที่
กแทงเนี่ยโอ้โหพี่เขาใจสู้จริงมาสู้กับคนร้ายอีกแล้วก็ตะโก

มีแม่กับภรรยานะฮะ คือไปเจอตำรวจเนี่ยครับตำรวจเชิญมาสอบปากคำที่สภ.คลองหลวงนะครับแม่เล่าบอกว่าปกติอยู่บ้านกันห้าคนมีพ่อมีแม่มีบาสมีภรรยาแล้วก็มีลูกนะฮะขวบเศษเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยบาสเนี่ยป่วยเป็นโรคปอดเพราะว่าสูบบุหรี่จัดเหลือเกินแล้วตกงานอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก่อนเกิดเหตุ
สเนี่ยบอกกับเมียบอกว่าจะไปหางานทำแถวคลองสามนะกระทั่งบ่ายสามโมงตำรวจโทรมาแจ้งว่าลูกชายเนี่ยไปก่อเหตุแล้วถูกแทงเสียชีวิตแล้วนะแม่ ส่วนเงินที่คนร้ายชิงไปนะครับก็ติดตามกลับมาให้ธนาคารได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีพี่ผู้หญิงเสื้อขาวเนี่ยกับคนอื่นนะเงินมันตกเก็บไว้ให้
คือคนร้ายที่เสียชีวิตจากการชนะสูตรอย่างละเอียด
พบว่าถูกแทงที่หน้าอกด้านขวาหนึ่งแผล
ต้นแขนขวาหนึ่งแผลแล้วก็หัวไหล่ขวาหนึ่งแผลนะครับ

นะครับแล้วก็ให้ย่าไปรับศพบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ